ไปที่ชนบุรีครับเจ้าของหอพักหัวจะปวด
ทำไมหัวจะปวดอะผู้เช่านะครับพาเพื่อนมาปาร์ตี้เปิดเพลงดังลั่นเลย
เจ้าของหอทำยังไงอะเจ้าของหอเนี่ยก็ต้องเป็นห่วงผู้พัก
ก็ไปปรามไปปรามเสร็จปั๊บเจอเขาบอกว่า
ใจแคบแบบนี้ไม่มีใครมาอยู่ห้องมึงหรอก

ใจแคบแบบเนี้ยบอกมึงไว้นะมึงใจแคบขนาดนี้ไม่มีคนเช่ามึงหรอก เออ ไม่ต้องมาเช่าหรอก

เออ ใจแคบแบบนี้ใครจะอยู่
เขาอยู่กันเต็มหอ

โอ้โห ผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อท็อปศรีชานะครับ
เป็นหลานของเจ้าของหอนะอยู่ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
โพสต์คลิปขณะที่เจ้าของหอพักเนี่ย
เดินมาคุยกับผู้เช่านะครับ
บอกลดเสียงหน่อยเบาหน่อย
ห้องอื่นเขาอยู่กันไม่ได้นะครับคือคนอื่นเขามาร้องเรียนว่า
คุณเนี่ยเปิดเพลงเสียงดังรบกวนแต่เพื่อนของผู้เช่าเมาฮะ
คือพาเพื่อนมาปาร์ตี้ไงเมานะครับ
แม่ได้ยินแบบนี้ผิดหูของขึ้นครับ

ก็ผมเพิ่งซื้อลำโพงมาใหม่ผมเทสอะเทสลำโพงอะ
อ๋อไอ้ดังๆเนี่ย เออผม test อะไมอะ เออ เฉยอ๋อ
ผมทดสอบทดสอบหนึ่งสองแล้วเปิดเพลงดังลั่นเลย
แล้วโวยทำนองที่ว่าทำไมเจ้าของหอพักจิตใจแคบ
แคบขนาดนี้ไม่มีคนอยู่ห้องมึงหรอก
ผมอ่านซ้ำอีกครั้งหนึ่ง นะฮะแล้วมีบางจังหวะปรี ค่ะ
เขาจะไปชกเจ้าของหอเขาด้วยนะคุณผู้ชม
เออแต่ในคลิปไม่เห็น
เป็นคำกล่าวอ้างของหลานเจ้าของหอนะครับ
แล้วจากนั้นนี่มาแล้วถอยรถกระบะ
ถอยรถกระบะออกจากหอพักไปอย่างรวดเร็ว

จะแจ้งความดีไหมเนี่ยเพราะมีการพูดจาข่มขู่
จะทำร้ายร่างกายเนี่ยเขากลัวว่าจะไม่ปลอดภัย

ก็ทำเถอะครับเพื่อผู้เช่าคนอื่นด้วยฮะ
จริงกฎระเบียบของการอยู่ร่วมกันเนาะ
เขาใจเราแล้วก็ควรปฏิบัติตามนะคะ